เตรียมทัพสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ประเดิมแข้งในศึกชัยนาคัพ สองพันสิบ

ทีมชาติอุรุกวัยพบทีมชาติไทย

ช่วยส่งใจไปย้ำแค้นแดนมังกร
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง